บอลหญิงของไทยที่ชื่นมื้นไปแล้วนะครับหลังจากที่เดินทางไปที่อังกฤษ
ล่าสุดนะครับมีรอยยิ้มต่อเนื่องเพราะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็
หลังจากที่ประกาศว่าจะให้เงินอัดฉีดสิบล้านบาทก็มีการมอบกันไปแล้วนะครับ
ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยสัดส่วน แปดสิบ ยี่สิบ นะครับก็แบ่งกันจาก ร้อย
นักฟุตบอลเนี่ยได้รับเงินรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ฝึกสอนนะครับกับสตาฟเนี่ยได้ไป ยี่สิบ
นักกีฬา ยี่สิบสาม คนนะครับจะได้คนละ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบหก บาทกับอีก แปด สตางค์
เอาให้เป๊ะไปเลยนะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยก็เกือบแปดล้านบาท
ส่วนผู้ฝึกสอนจะได้รับนะครับ สี่แสนบาท ขณะที่ทีมงานผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็ได้ตามสัดส่วน
หน้าที่รับผิดชอบรวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ยสองล้านบาทก็บวกกันแล้วทั้งหมดสิบล้านพอดีครับ
ซึ่งสาวไทยนะครับอยู่ระหว่างการเดินทางกลับจากอังกฤษแล้วก็ กลับมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเวลาพักผ่อนไม่มากนะครับ
เพราะว่าโปรแกรมต่อไปรออยู่แล้วคือชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็เอเชียนเกมที่อินโดนีเซียทั้งสองรายการนะครับ
แต่ตอนนี้เพื่อไปลุ้นในการเข้ารอบต่อไปนะครับไม่ให้ตกรอบแรกเหมือนตอนบอลโลกที่แคนาดา
ต้องการสร้างเป้าหมายที่ดีกว่าเดิม ส่วนทีมชายไทยครับทีมฟุตบอลชายนะครับ
ย้ำโปรแกรมกันแต่เนิ่นนะครับกับการถ่ายทอด คู่อุ่นเครื่องระหว่างทีมไทยกับจีนนะครับ
ในวันเสาร์ที่สิบสอง วันเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้ขออภัย
เข้าสัญญาณ สิบแปด นาฬิกานะครับเริ่มคิกออฟ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ก็วัดศักยภาพทีมไทยหลังจากที่ทราบกันแล้วว่าเราอยู่สายไหนในอาเซียนครับ
อยู่สายไหนในเอเชียนคลับนะครับแล้วก็การเลือกนักเตะก็มีการส่งรายชื่อไปแล้วนะครับ
ให้กับสโมสรที่อยู่ในข่ายเรียกตัว สี่สิบเอ็ด คนแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อนะครับ
ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าสำหรับยี่สิบสามคนที่จะเล่นในการใช้กับจีนครับ